สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับเราสองสาวนะคะแจ๊กกะรีนและดิฉันเชอรี่ค่ะ
เชื่อว่า ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงกว่าที่เจ้าหน้าที่ระดมกำลังช่วยกันควบคุมเพลิงเนี่ย
หลายคนยังคงเกาะติดสถานการณ์นี้อยู่ใช่ไหมพี่แจ๊คในการที่เกิดเหตุระเบิดใช่ไหมคะ
ใครที่ตามติดไทยรัฐทีวีนะคะคงจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ยทำงานอย่างหนักเลยนะคะ
แล้วก็มีชาวบ้านประชาชนคนทั่วไปเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะมากจริงค่ะ
รวมไปถึงคนบันเทิงนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการนำเสนอข่าวนะคะ
แล้วก็ด้วยความเดือดร้อนเยอะมากนี่โตโนภาคินหลายคนเป็นห่วงนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาโพสต์เองค่ะ โพสต์ภาพบอกว่า โอ้โห ต้องรีบอพยพด่วนเลยนะคะ เพราะว่าบ้านนี่ใกล้มาก ห่างจากรัศมีแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ นี่โทรสอบถามแล้วนะ คือพี่โน่ตอน ค่ะ
แต่ว่ามีน้องสาวกับคุณแม่ย้ายออกมาแล้วคุณผู้ชมนะคะ
ก็โพสต์ภาพนะคะแล้วก็ตอนนี้อพยพออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ก็ใกล้จุดเกิดเหตุเช่นเดียวกันนะคะ
บ้านของหนุ่มฟุกจีระค่ะอยู่ในรัศมีสี่กิโลเมตรคุณผู้ชม
พอรู้ข่าวนะรีบขนลูกขนเต้าสองคนเนี่ยขึ้นรถแล้วขับออกมาอยู่โรงแรมเลย

ล่าสุดนะคะได้อัปเดตเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคือตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วนะคะ
แล้วก็คงจะอยู่โรงแรมเนี่ยยาวไปประมาณ สามสี่ วันนะคุณผู้ชม
แต่ที่สำคัญทั้งหมู่บ้านของเขาหมู่บ้านคุณฟุกจีราเป็นหมู่บ้านเอาพูดตรงหมู่บ้านคนรวย
หลังคาเรือนย้ายออกหมดตอนนี้นะคะเพราะว่ากลัวเรื่องสารพิษด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีนักแสดงมีคลิปของคุณฟุ๊กเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ
โอ้น่ากลัวมากตอนนี้นะคะ บ้านเราก็ได้อพยพกันออกมาจากบ้านกันหมดแล้วนะคะ
ตอนนี้คือไม่ต้องค่าส่งค่าซีแล้วนะคะ ไม่ทันกันแล้วค่ะ
นี่เลยอุ้ยแบบนั่นคือหมู่บ้านเรานะคะที่เห็นอยู่ตรงนั้น
อพยพกันออกมาอยู่ที่โรงแรมกันหมดแล้วนะคะ อยู่กันครบหมดค่ะ
คือ ใช่ค่ะเรียกได้ว่าคือทุกคนต้องมีสติอะค่ะแล้วก็พร้อมในการที่จะต้องอพยพ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวทิ้งบ้านเอาไว้ก่อนออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
นอกจากที่พี่แจ๊คพูดไปแล้วค่ะยังมีนักแสดงสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นะคะ
ได้โพสต์ไอจีสตอรี่พร้อมกับภาพข้าวของค่ะที่รีบเก็บใส่กระเป๋าเป็นการด่วน
บอกว่าต้องไปก่อนละขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
ส่วนสาวน้ำตาลชะลิตาอันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าบ้านของเธอใกล้กับจุดเกิดเหตุมากเลยค่ะ
น้ำตาลบอกว่านึกว่าบ้านจะถล่มวันที่เกิดเหตุนี่นะคุณผู้ชม
คือมันสะเทือนไปทั้งหลังจริงเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นหลังบ้านเธอเลย
แล้วบ้านเธออยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
ส่วนบ้านข้างนะน้ำตาลบอกว่ากระจกแตกทั้งหลังเป็นแถวเลยค่ะ
รวมไปถึงบ้านของร็อกเกอร์หนุ่มค่ะพี่หนุ่มกะลานะคะเจ้าตัวโพสต์ลงโซเชียลเหมือนกัน
จากภาพก็ต้องบอกว่าคือบ้านพี่หนุ่มเนี่ยคุณผู้ชม
ใกล้กับกลุ่มควันที่เกิดเหตุมากจริงนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็เป็นห่วงแหละเป็นห่วงทุกคนเลยนะฮะ
รีบต่อสายตรงวีดีโอคอลอัปเดตสถานการณ์กันหน่อยค่ะ
ถึงจะระยะนั้นแต่ว่าก็คิดว่าเราคงปลอดภัยอะไรอย่างนี้
พอตามข่าวไปเรื่อยเริ่ม เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเสี่ยงเหมือนกัน
ซึ่งผมอยู่ในวงที่ เฝ้าระวังอย่างสูงตรงนั้นมาประมาณแบบ หกกิโลอะไรอย่างเงี้ยครับ
บ้านผมอะ อยู่ตรงเนี้ยติดกับวงรัศมีอะครับ
แผนของการแผนของการอบพยพอะคือตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า จะไปที่ไหน
ทั้งสี่ที่ของผมอะ มันอยู่ในโซนเดียวกันหมด
เป็นห่วงทุกคนที่อยู่ระแวกนั้นนะครับ
แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในวงรัศมีผมเป็นกำลังใจให้มากครับ
เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยโหทำงานหนักมาก

รวมไปถึงหลายๆคนนะคะคุณหลุยพงพันธ์นะคะคุณตูมตามยุทธนาคือในบริเวณนั้นนะคะ
มันหมู่บ้านเยอะเนอะแล้วคนได้รับผลกระทบเยอะมากคือนอกจากเรื่องแบบว่ากระจกตรงกระจกแตกแล้วนะคะ
เรื่องสารพิษนี่ก็สำคัญ ต้องระวัง ให้ดีด้วย ใช่ค่ะเพราะว่า
อย่างที่ตอนเช้าค่ะช่วงเช้าติดตามข่าวของไทยรัฐเราเนี่ยได้มีการแจ้งข่าวบอกว่ามีการควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้ว
แต่คุณผู้ชมในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเรายังไว้วางใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่าเอาจริงมันยังมีความเป็นไปได้ว่าเปลวเพลิงเนี่ยอาจจะปะทุเกิดขึ้นมาอีกครั้งนะคะ
เนื่องจากว่าในบริเวณนี้คือมันไม่ได้เป็นไฟไหม้ธรรมดา
เพราะมันคือการระเบิดของสารเคมีคุณผู้ชมแล้วมันยังมีความร้อนอยู่
ถ้าเกิดอุณหภูมิความร้อนนี้มาเจอกับออกซิเจนเนี่ยอาจจะกลายเป็นเปลวไฟเปลวเพลิงขึ้นมาได้
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่บริเวณบ้านโดยตรงนั้นอย่าเพิ่งรีบกลับบ้าน
ควรจะอบพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยกันก่อนนะครับ
เพื่อความปลอดภัยส่งกำลังใจให้กับทุกท่านจริงคุณผู้ชมและ